นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเย็นที่ผ่านมาครับ
นายกรัฐมนตรีพร้อมกับคอรมอนะครับ
ก็เดินทางไปเพื่อร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพครับ
โดยนายกเนี่ยนะครับเดินทางไปที่ วัดราชสามัคคีนะฮะ ค่ะ

ในขณะที่รองนายกก็เดินทางกระจายกันไปในอีกสองวัดที่เหลือ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางไป
ก่อนหน้านั้นไปที่วัดเทพมงคลพิชัย
ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
มอบเงินช่วยเหลือกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีการพูดให้กำลังใจด้วย
ในเบื้องต้นดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยนะครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับตอบคำถามนักข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติด
ในเบื้องต้นก็คือ นิ่งฮะ

แล้วก็ออกเดินทางต่อไปที่วัดศรีอุทัย
แล้วก็จะเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ที่วัดราชสามัคคีในพื้นที่หนองบัวลำพูนะครับ
ไปถึงวัดราชสามัคคีนายกรัฐมนตรี
เงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
และมีการแตะไหล่จับมือให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต

นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับนายอนุทินชาญวีรกูลครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางไปที่วัดราชสามัคคีเช่นเดียวกัน
ไปให้กำลังใจกับครอบครัวที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
แล้วก็มีการตั้งร่างในบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสามัคคี

ไปพูดคุยสอบถามกับญาติและครอบครัวแล้วก็ให้กำลังใจ
มีการจับมือบีบมือบีบแขนแสดงความเสียใจ

จากนั้นพลเอกประวิตรแล้วก็นายอนุทินจะเดินทางไปเป็นประธาน
พระอภิษฐรรมที่วัดศรีอุทัยแล้วก็วัดเทพมงคลพิชัยนะครับ
ก็แยกกันไปเป็นประธานในแต่ละวัด
นายกจะเป็นประธานที่วัดราชสามัคคี
พลเอกประวิทย์เป็นประธานอยู่ที่วัดศรีอุทัย
และรองนายกอนุทินเป็นประธานที่วัดเทพมงคลพิชัยที่หนองบัวลำพูครับ